ซึ่งก็รับซื้อมาจากผู้ผลิตอีกทอดหนึ่ง
แล้วนำมาขายต่อในกลุ่มเพื่อนทำมาแล้วหลายครั้งค่ะ
ตำบลบึงเสนาศอำเภอเมืองนครสวรรค์
พ่อค้าปืนไทยประดิษฐ์ ถูกพลตำรวจตรีกัมปนาทโสภโนดร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
และตำรวจสพพยุหคีรีนำมาแถลงข่าว
หลังถูกจับพร้อมยึดของกลาง
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดจำนวนหกกระบอก
ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ขนาดเบอร์สิบสองจำนวนสิบสามกระบอก

พร้อมทั้งยังยึดรถที่ใช้ขนอาวุธอีกด้วยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านายกิติทัศน์รับซื้อปืนไทยประดิษฐ์
มาจากชายคนหนึ่งอยู่หมู่แปดตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรี
ในราคากระบอกละ สามพันแปดร้อย บาท
แล้วจะนำมาขายต่อในกลุ่มเพื่อนแล้วก็คนรู้จักที่อยู่ในเมืองนครสวรรค์
ขายต่อในราคากระบอกละประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท
ทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายซึ่งปืนสำหรับการค้า
มีไว้ในครอบครองแล้วก็พาปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
และทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
ขณะนี้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพพยุหคีรีดำเนินคดี
พร้อมเร่งขยายผลตามจับผู้ประดิษฐ์ปืนทั้งหมดต่อไปค่ะ